ลีน่าจังจันจา ลีน่าจังจันจาโดยปกติแล้วเธอคนนี้จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์
เรื่องที่อยู่ในกระแสอย่างเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนเลยแต่ครั้งนี้เธอบอกว่าช่วยเธอด้วย
อ้าว เป็นไรอะแม่
ชัชชาติ ผู้ว่ากทมมึงต้องมาปิดห้างนี้เลยมันไม่ได้มันสกปรก
รองเท้ามันมาขี้มาเยี่ยวอยู่ตรงนี้มานอนตรงนี้ ตมต้องมาจับ แล้วดูที่เนี่ยมันเอาขยะมาทิ้งนี่เสื้อผ้ามันมาตากอยู่ตรงนี้
นี่เหรอศูนย์การค้าอินทาสแควร์มันมากต่อศักดิ์สุขวิมล
ผู้ว่ากทมต้องมาปิดห้างนี้เลย เพราะว่ามันสกปรกเกินจะรับได้
อันนี้ถามแบบแบบแบบพวกเราใจเป็นกลางเห็น ภาพแล้วสกปรกไหม เออ
ก็สกปรก จริงนะ ก็สกปรกจริงอย่างที่ เธอว่านะ ก็สกปรกอะเออ ค่ะใช่ ก็เนี่ยดู
ลีน่าจังจันจาอัดคลิปโวยแล้วครับเดินตั้งแต่ชั้นสามเลยของห้างอินทราสแควร์ประตูน้ำ
ก็เป็นที่พักของเธอด้วย เธอบอกซื้อมาหลายร้อยล้านอยู่มาสามสิบปีแล้ว ค่ะ
แต่มาถูกแรงงานผิดกฎหมายเนี่ยแอบมายึดนะครับเป็นที่ที่นอนนะครับ
ที่ขับถ่ายเธอบอกทิ้งขยะสกปรกเหม็นไปหมด
นอกจากนี้ทางเดินชั้นสามนะครับไอ้ตรงบันไดหนีไฟยังพบว่ามีแรงงานมามั่วสุมเสพยาด้วย
นะครับคุณลีน่าเนี่ยพักอยู่ที่นั่นเธอบอกเธอดมทุกวันโอ้โหแล้วปัญหาขยะอีกจะทนไม่ไหวแล้วนะจะทนไม่ไหวแล้วนะ
เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยเคยโทรไปแจ้งตำรวจแล้วด้วย
โทรไปแจ้งแล้วเป็นยังไงแม่ลีน่า
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจโทอิทธิพล อิทธิสารรณชัย
ฉันโตไปคุณก็ไม่รับ นายเวรคุณก็ไม่รับ นี่ยังอยู่ในเวลาราชการ
ประชาชนมีความทุกข์ต้องการให้ท่านเนี่ยมาปราบปรามพวกต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง
ท่านต้องดำเนินการและท่านจะปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ มันอันตราย
ฉันให้ตากล้องไปไล่มันมันก็จะเอามีดแทงตากล้อง จะจะจะชกจะแทง แม่บ้านห้างไปไล่มัน
รับหรือยังท่านรับรับสายคุณลีน่ายังรับแล้ว

โอ้โหวันนี้มาในฐานะผู้ประสบเหตุ